เรื่องของวันเลือกตั้ง

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ถึงเรื่องของวันนี่แหละนะครับ
มีคำถามหลายคำถามที่ถามท่านรองนายก
มีคำถามหนึ่งที่ถามว่า
มีคนกังวลว่าคอสชจะตุกติกเกี่ยวกับเรื่องของวันเลือกตั้ง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณตอบคำถามนี้กับผู้สิทธิ์ข่าวว่าอย่างไร
ฟังเสียงท่านเองดีกว่าครับ

ผลเอกประวิทย์ยังตอบคำถามผู้สิทธิ์ข่าว
ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่

และอาจจะมีแก่นำเพื่อไทยหรือว่าพักเครือข่ายไปพบนะครับ
กรณีนี้พลเอกประวิทย์ตอบว่าไม่ทราบไปถามเขา
ไม่รู้ว่าเคลื่อนไหวคึกคักยังไงคิดกันไปเองหรือเปล่า
และมั่นใจว่านายกไม่จะเอกับนายทักษิณที่สิงคโปร์แน่นะครับ
แต่เมื่อวานนี้นายกกลับมาแล้วนะครับสักประมาณสองทุ่มนะครับ
ส่วนเรื่องของกรกตทางกรกตเองนะครับ
ทางด้านของนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.

เมื่อวานนี้ให้การต้อนรับคณะทูตานุทูตประจำประเทศไทย
กว่า ห้าสิบ ประเทศนะครับ
เพื่อแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหลังเข้ารับทำหน้าที่นะครับ
โดยนายอิทธิพรยืนยันต่อทุกประเทศว่าการเลือกตั้งในไทย
จะเกิดขึ้นในปีหกสองอย่างแน่นอน
แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจน
ซึ่งหลังจากกฎหมายเลือกตั้งสอสอมีผลบังคับใช้
จะเชิญมาร่วมหาบรือกันอีกครั้ง
เพราะตรงนั้นเองก็จะมีเรื่องของวันเลือกตั้งที่ชัดเจนนะครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจการเลือกตั้งนั้นนะครับ
นายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกต.

ไปตรวจดูบัญชีเครือข่ายความสัมพันธ์ของหัวคะแนนในแต่ละจังหวัดเพราะ เชื่อว่ารอบนี้จะใช้เงินกันอย่างมหาศาลเ พื่อหวังให้ทุกคะแนนเสียงเนี่ยไม่ตกน้ำนะครับดังนั้นก็ต้องจับตามองก็ต้องดูให้เป็นไปตามข้อกฎหมายค่ะ อืมค่ะ
ส่วนเรื่องของการลงพื้นที่ของนายสุเทพเทือกสุบัน
แล้วปรากฏว่านี่ไปบ้านของนายถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลาและแก่นำกปปส.
ซึ่งยังอยู่ในฐานะของสมาชิกพักประชาธิปัตย
แต่เปิดบ้านต้อนรับนายสุเทพเทือกสุบัน

เออเอ๊ะไปได้ยังไง
คนละพัก คนละพวก แต่ไปอยู่บ้านเดียวกัน
หรือว่าสารสัมพันธ์เรื่องของกปศยังอยู่
เรื่องนี้นะครับก็ร้อนไปถึงในส่วนของพักประชาธิปัตย
เมื่อวานนี้นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพัก
พูดถึงกรณีที่นายถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลา
และแก่นำกปศเปิดบ้านที่สงขลาให้นายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ใช้สมัครสมาชิกพักรปช.
เปิดไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

จะให้นายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพัก

สอบข้อเท็จจริงว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อข้อบังคับพัก

หากพบว่าทำผิดวินัยต้องพิจารณาตามข้อบังคับพัก
แต่ต้องเปิดโอกาสให้นายถาวรได้ชี้แจงด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านของนายนิพิษอินทรสมบัติก็เปิดเผย

ทำให้เกิดคำถามว่าเมื่อบ้านนายถาวรทำได้แล้ว
คนอื่นจะทำได้ด้วยหรือไม่
หรืออาจจะถูกมองถูกฝ่ายตรงข้าม
เอามาเป็นประเด็นเล่นงานว่าเราไปหัว
หรือสมยอมทางการเมืองแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันหรือไม่
เรื่องนี้นายถาวรเสนเนียม
ออกมาชี้แจงบอกว่าผมกับนายสุเทพเป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบ ปี

ถือว่าเป็นคนเคยรักกันและยังรักกันถึงปัจจุบันนี้
เพราะความเป็นเพื่อนมันยิ่งใหญ่นะครับ
และมีผู้สื่อข่าวถามว่าจะเป็นการแย่งฐานเสียงกันหรือเปล่า
รปชกับประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ
ถาวรบอกว่านักการเมืองก็เปรียบเหมือนสินค้า
ใครมีสินค้าดีเอามาวางขายตรงไหนก็ได้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
ก็แล้วแต่ลูกค้าหรือประชาชนจะเลือกซื้อ
แต่ตอนหลังก็มีการโพสต์ข้อความในเฟสของนายถาวรเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นความผิดถ้าผมผิดผมก็ยินยอมให้ลงโทษไม่มีข้อแม้
แต่ผมยืนยันว่าผมยังอยู่พักประชาธิปัตย
และลงสมัครเขตหกสงขลาเหมือนเดิม
ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรในเกมการเมืองนะคะ